เรื่องของผัวผัวเมียเมียยังไม่จบนะคะ
เมื่อกี้พี่อุ๋ยก็มีเรื่องของผัวเก่าผัวใหม่
อันนี้ยังเป็นผัวเก่าผัวใหม่เมื่อวานเนี่ยจริงขวัญเล่าไปแล้ว
แต่เรามาตามความคืบหน้าเพราะหลายเรื่องเนี่ยแล้วทั้งสองฝ่าย
มันไม่ตรงกันเลยมันพูดแบบว่าตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิง
จำได้ไหมที่บอกว่าผัวเก่าตามไปราวีที่ห้องพักของเมียซึ่งไปมีผัวใหม่แล้ว
แล้วปรากฏว่ายิงออกมาหนึ่งนัดเอาปืนยิงออกมาหนึ่งนัดจนผัวเก่าบาดเจ็บ
นี่คือภาพตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไปทำการช่วยเหลือคุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏเรื่องนี้ทางด้านของฝ่ายผู้หญิงก็บอกเฮ้ยต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะ
เรื่องราวมันเป็นยังไง เมื่อคืนนี้แหละค่ะอย่างที่นายชาติชายคนนี้แหละค่ะคนเจ็บสินอาจหารอายุห้าสิบปี
ก็ไปราวีเพราะว่าทนไม่ได้ที่บอกว่ารถเนี่ยมอเตอร์ไซค์ของตัวเองถูกไปเปลี่ยนคนชื่อของคนครอบครองไปเป็นคนอื่น

เก่าคนนี้ชื่อนางสาวชนทิชาเลิศยิ่งสุขอายุสี่สิบปี
ในพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา

เมียเนี่ยก็เลยไปสั่งให้ผัวใหม่
บอกยิงออกไปสุดท้ายชาติชายเจ็บค่ะ
คุณแซคนัทวินนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปบ้าน
หลังเกิดเหตุไปตามเรื่องนี้กันหน่อยว่าตกลงยังไง
โอ้โหความชุลมุนวุ่นวายของผัวเก่าผัวใหม่นะคะ

กำลังอะไรกำลังจะพาผัวใหม่ของตัวเอง

ไปมอบตัวกับตำรวจสภบังปะกง

ชนทิชาเล่าแบบนี้นี่คุณนักข่าวคุณแซค
ขอความเป็นธรรมนะให้กับตัวเธอ
แล้วก็ผัวใหม่ของเธอนายพิทักษ์ด้วย

สร้างความวุ่นวายให้กับเธอและครอบครัวมาโดยตลอด
ชาติชายเป็นอดีตสามีที่คบกันมานานถึงยี่สิบปี
แต่เอาจริงเลิกกันไปได้ประมาณห้าเดือนแล้ว
เธอก็เลยมามีสามีใหม่ก็คือมือยิงนั่นแหละนายพิทักษ์
สาเหตุถามว่าเอ้าแล้วคบกันมาตั้งนาน

เธอเล่าแบบนี้ห้าปีก่อนมีเรื่องระหองระแหงกัน
เพราะชาติชายเนี่ยเป็นคนขี้หึงมากชอบคิดเสมอและคิดไปเอง
บอกแบบนี้นะว่าเธอจะไปมีคนอื่นชอบระแวง
ขี้หึงขนาดที่บอกว่าโฆษณาที่ขึ้นมาบนโทรศัพท์มือถือ
พี่อุ๋ยชาติชายยังหึงเลย
แล้วด่าทอทำร้ายร่างกายเธอมาตลอดหลายครั้งรุนแรงนะคะ
ถึงขั้นเคยยิงกันมาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง
จริงต่างฝ่ายต่างจะไม่เลิกนะตอนแรกก็ประคองกันมาเรื่อย
ไม่ได้มีใครใหม่แต่สุดท้ายมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
ชนทิชาเล่าแบบนี้บอกเธอนี่แหละเป็นคนหาเงินเลี้ยงครอบครัวมาโดยตลอด
แล้วอาชีพที่เธอทำมีทั้งขายของเก่ามีทั้งเหมาประมูลโรงงาน
จับที่ดินมาขายให้กับนายทุนบ้างฐานะก็เริ่มดีขึ้นมา
แต่ชาติชายไม่ยอมทำงานพอกลางปีหกห้าปีที่แล้ว
เธอเล่าแบบนี้บอกชาติชายนี่ผัวเก่านะ
ใส่สร้อยทองหนักสิบบาทโหพี่อุ๋ยมีฐานะมากนะ
มีแหวนเพชรสองวง วงละหนึ่งแสนนะคะก็สองแสนละ
มีเลสข้อมือห้าบาทเธอบอกมันเลยเป็นเหตุว่าความที่โอ้โห
ดูร่ำรวยเหลือเกิน แฟนของเพื่อนชื่อนางสาวปอ

เธอบอกว่าไปรวมหัวกับสาวประเภทสองคนหนึ่ง
แล้วเหมือนพยายามไปปั่นหัวชาติชาย
แล้วกลายเป็นว่านางสาวปอคนนี้ตีสนิทจนไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับชาติชาย
เธอเนี่ยเอารูปถ่ายให้คุณแซคดูด้วยพี่อุ๋ย

ทีนี้เธอก็เลยย้ายแล้วมีการเนี่ยพาทั้งคู่นะทั้งคู่นะ
เหมือนแค่คบกันแล้วก็มาอยู่ที่บ้านเธอเป็นคนสร้างขึ้นมา
เอาเงินเอารถยนต์ของเธอไปโอนเป็นชื่อของแม่สามี
และเธอมีการยื่นฟ้องชาติชายด้วยกับนางสาวปอ
ตอนนี้คดีอยู่ในชั้นศาลเธอบอกแบบนี้เธอมีหลักฐานทั้งหมด
เรื่องมันไม่จบชนทิชาเล่าต่อชาติชายยังตามรังควาน
รวมแล้วห้าครั้งเมื่อคืนด้วยนะรวมแล้วเป็นห้าครั้ง
บางครั้งเคยขู่ฆ่าว่าจะยิงปืนใส่มากรีดโซฟาหน้าบ้านจนพังเสีย
โซฟาอันนี้จนพังเสียหายยับเยินแบบนั้น
ตัวเธอเนี่ยกับผัวใหม่ต้องคอยหนีตลอดยังมีเรื่องรถยนต์ป้ายแดง
รถกระบะสีแดงก็ถูกทุบพังทำลายกระจกอู้เนี่ยเนี่ยสภาพ
นี่นี่รถสองคันถูกทุบพังทำลายเสียหายกระจกแตกแบบนี้
ก่อนหน้านี้เคยเซ็นเช็คให้ชาติชายไปแล้วหนึ่งล้านบาทอีก
มีภาพเนี่ยพี่อุ๋ยเนี่ยภาพนี้บอกตอนเซ็นเช็ค
ตอนที่เลิกกันแรกแรกประมาณช่วงเดือนแรกเลยมีการไปลงบันทึกประจำวัน
ถามว่าเอาไปลงทำไมอันนี้เงินเช็คหนึ่งล้านบาท
บอกตอนนั้นไปลงบันทึกประจำวันเพราะกันไว้กันไว้ว่าต่างคนต่างอยู่
จะไม่มาระลานซึ่งกันและกันแต่สุดท้ายเธอบอกว่าผัวเก่าชาติชาย
ก็มาหาเรื่องเธออยู่ดีถึงขั้นปลอมเฟซบุ๊คขึ้นมาและกล่าวหาเธอ
เอาเรื่องราวของเธอไปโพสต์และด่าว่าเธอเป็นคนขี้โกงติดยาต่างนานา
เธอบอกแบบนี้ว่าสิ่งที่ชาติชายตามรังความเธอเพราะจะเอาเงินแน่
เขาละลานมาตลอดค่ะแล้วก็มีมีรูปด้วย แล้วเขาเรากับเขาเนี่ยเลิกกันมานานหรือยัง เลิก
กันนานแล้วค่ะแล้วก็มีใบนั้นอะ เป็นหลักฐานแล้วเขาว่ามีชู้ มีชู้ก่อนมีรูปให้มีรูปหมดมีข้อมูลค่ะพี่ ค่ะแล้วก็ ผู้หญิงอะมา อืม ครับ อืมเขามีชู้เราก็เลยต้องเลิกนี่ไงฮะ แล้วเขามา
สร้างเฟสปลอมคือมาใส่ร้ายป้ายสีเราตอนนี้อยู่ระหว่างการ ดำเนินการค่ะฟ้องชู้เรียกค่าเสียหายค่ะก็ต้องหลบไป
ยามหลบไม่ได้ ค่ะเขาก็มาอันธพาลตลอดเราก็ไม่รู้จะทำยังไง จะปิดรั้วไว้ไงไม่มีอะไรมาก อย่างเมื่อวานเขามาทำอะไรบ้างอะพี่ อย่างเมื่อวานก็มาลักษณะเดิมๆก็มาขู่จะฆ่า
แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มาขู่ว่าถ้าเจอตรงไหนจะยิงตรงนั้น

ชนทิชาบอกแบบนี้ไปทางผัวใหม่ของชนทิชาบ้างไหมพิทักษ์

เขาบอกว่าชาติชายเนี่ยผัวเก่าของชนทิชาเนี่ยมาบ่อย

แต่เมื่อวานตัวเขาบอกเขาอยู่ในบ้าน
ก็เสียงดังโวยวายอยู่หน้าบ้าน
ออกไปดูโอ้โหเห็นชาติชายกำลังทุบรถเลย
แล้วพูดจาท้าทายบอกมึงยิงเลยมึงยิงเลย
ตัวเขาเองก็เลยยิงปืนออกไปหนึ่งนัด
ยืนยันว่ายิงไปป้องกันตัวค่ะ

ท้าผมยิงแล้วก็ยิงเนี่ย
พอเขาเห็นผมไม่กล้าอะไรปุ๊บเขาเดินท้าท้าปุ๊บ
ผมใส่เข้าไปปั้งถอยหลังเข้ามาผมก็นึกว่าโดน
เอาปืนมาเลยยิงกูเลยยิงกูเลยอย่างเงี้ยครับ ท้ามาสามสี่ครั้ง อันเนี้ยหลังพูดคุยกับผู้สื่อข่าวของเราเสร็จ
หลังจากนั้นพิทักษ์เนี่ยกับทนายความเขาก็เดินทางนะคะ
ไปขอมอบตัวกับตำรวจที่สพบังปะกงนะ

ก็มีการยื่นขอประกันตัวไปวงเงินหนึ่งแสนบาท
ญาติของชาติชายคนถูกยิงเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่า

ชนทิชาเนี่ยชอบออกจากบ้านไปบ่อยนานจะกลับมาบ้านที
แล้วไปมีผู้ชายคนอื่นเงินที่ค้าขายที่ดินมาได้เนี่ยหายหมด
ทำให้ทั้งชาติชายทั้งชนทิชาก็เลยมีปัญหามีปากเสียงกันเรื่อยมา
ยังไม่ได้หย่ากันนะแต่แต่ต่างฝ่ายต่างมีคนใหม่ไปแล้ว
เคยเตือนชาติชายแล้วว่าอย่าไปเลยอย่าไปยุ่งกับชนทิชา
เดี๋ยวอันตรายมันจะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นจริง
พูดถึงผู้หญิงจะทำได้ยังไงเขาก็ทำด้วยกัน
แต่ส่วนมากผู้ชายจะอยู่กับลูกเขาชอบหนีไปเองคนเดียว
แล้วเงินทองไปบางทีไปทำได้เยอะขายที่ได้เยอะกลับมาเอาตังค์บ้านหมดแล้ว
ไม่มีแล้วอืมที่เงินเยอะเยอะไปทุ่มที่ไหนหมดก็ไม่รู้

คือเรื่องเรื่องนี้มันยาวว่าสาเหตุจะบุกลุกคือไม่ใช่
คือเขายังไม่ได้เลิกแล้วเขาไปเจอรถเขา
และที่เขาโดนยิงเนี่ยเขายังไม่ได้ก้าวไปในบ้าน
ทีนี้เป็นเรื่องของญาติบอกนางสาวปอล่ะว่าไง

นางสาวปอเป็นเมียใหม่ของชาติชายคนเจ็บนะคะ
ปอเนี่ยคือบอกแบบนี้เลยบอกว่าตอนนี้เอาจริงนะ
ทั้งคู่ก็ต่างต่างมีใหม่กันแล้วทั้งคู่

เรื่องชาติชายชอบไปที่บ้านของชนทิชาบ่อยเมียเก่าเนี่ยเพราะอะไร

เธอบอกว่าก็ชนทิชาเนี่ยไปปลอมแปลงเอกสารต่าง
ปลอมเอกสารนะทั้งเรื่องของรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์สองคัน
ความจริงแล้วมันเป็นชื่อของชาติชาย
แต่ยังมีการปลอมเอกสารด้วยว่าชาติชาย
เหมือนจะเป็นคนไร้ความสามารถต่างนานา
ทั้งที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องจริง

สร้อยทองห้าบาทแหวนเพชรสองวนมีรถยนต์อีกหนึ่งคัน

ชาติชายเนี่ยก็คืนให้กับชนทิชาไปหมดแล้ว

ก็เนี่ยเขาบอกว่าชาติชายก็เป็นคนเลี้ยงลูกนะ
ก่อนหน้านี้เคยมีการที่ครั้งหนึ่ง
นนชนทิชาเนี่ยไปแจ้งจับชาติชายมา
ข้อหาพกพาอาวุธปืนผิดกฎหมาย
แล้วเธอบอกข้อความสำคัญนะคุณผู้ชม

ชนทิชาเคยจ้างตำรวจชนบุรีหนึ่งแสนบาท
และตำรวจบางประกง

เพราะโรงพักนี้เป็นของนางสาวชนทิชา

เพราะตัวเราเองยังไม่รู้เลยว่ารถ

สินสมรสก็ใช่แต่มันมันถามว่า

ปลอมแปลงกับปลอมแปลงสินสมรสกับสินสมรส

เขาพูดอย่างนี้เลยจริง

ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ทีนี้อาการบาดเจ็บของนายชาติชายนะคะ
ตอนนี้หมอยังไม่สามารถที่จะผ่าเอากระสุนออกมาได้

เพราะว่าลักษณะที่กระสุนมันทะลุเข้าไปในร่างกายของชาติชาย
มันเป็นลักษณะทะแยงแบบเฉียงลง
เขาก็เลยบอกว่ามันจะต้องมีการเจาะเลือดที่คั่งออกมาก่อนนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะผ่าตัดเอากระสุนออก
ทีนี้เรื่องของคดีตำรวจสภบางประกงบอกว่า
เดี๋ยวต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมแจ้งข้อกล่าวหากับทางฝั่งมือยิง